ข่าวดีของลูกชายเลยค่ะตอนนี้ เรื่องงานในงาน

เรื่องสินสอดอันนี้คงอาจจะต้องไปคุย

เขาก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเรียกมโหลาน

เราก็เป็นคนธรรมดาธรรมดากันอะไรอย่างเงี้ย

ไว้ใจกันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า

อย่างนี้มากกว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากกว่า

อีกหน่อยเราเราเขาจะมีครอบครัวของ

จะตัดสินใจเดินซ้ายเดินขวาเดินอะไรใดๆ

ผมก็คิดว่าเขาก็เป็นชีวิตของเขา
แต่ว่าเราคงไม่ไปชี้นำอะไรไม่สามารถนะ
เพราะว่ามันคือชีวิตของเขาพี่บอกไว้
ไม่นะถามว่าผมเป็นห่วงไหม

เพราะว่าจริงๆแล้วเปาเป็นเด็กที่นิสัยดีมากๆ

แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบอยู่ในวินัยอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยที่ดี
เออก็ก็เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าหายากเนอ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาก็รักกันดีแล้วเขาก็ช่วยกันดี
อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ก็ไปทำร้านไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเปาเขามีความรู้สึกเหมือนแบบ ก็คือเป็นร้านของเขาอะมันคืออนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนจะบอกว่าลุ้นให้มีหลานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามพี่เหรอพี่ก็พร้อมอยากจะมีหลานอยู่แล้วแหละพี่ถึงเร่งพยายามบ่อยเขาแต่งงาน
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าเราอายุเราได้แล้วอยากจะ อุ้มหลานแล้วอะไรเงี้ย
พี่ก็ถามเขาอยู่เรื่อยเนี่ยคุ้มป่ะเนี่ยอ่าโอเคไม่คุ้มเออดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเออแต่งงานเสร็จแล้วจะไปฮันนีมูนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ไปฮันนีมูนเลยรีบรีบไปเลย จะได้มีหลาน
พร้อมแล้วอยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังอยู่ในกติกานะถ้ายังไม่แต่งห้าม